ช่วงนี้ชวนไปกินดีกว่าคุณผู้ชมฮะที่ปราจีนเนี่ยค่ะ
เขา ร่ำลือ เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามีร้านยำแห่งหนึ่งอืมเรื่องอะไร
ยำหอยนางรม จิ้มกับน้ำจิ้มก็ว่าแซ่บแล้ว อา โอ้โฮ
เจอแม่ค้าคุณน้ำแข็งฮะ เอาดูป้าย ร้านก่อน หอยใหญ่ แม่ค้านี่ หอยใหญ่
สถานีหอยใหญ่ครับนี่ที่คนแถวปราจีนเขาร่ำลือกันนี่แม่ค้า
ตายแล้วคุณน้ำแข็งฮะ ไม่เป็นอันอ่านข่าวกันแล้วมั้งเนี่ย เออ
คุณจีจี้เจ้าของร้านครับบอกว่าร้านเธอเพิ่งเปิดไม่นาน

ถ้ามาร้านคุณจีจี้นะต้องสั่งเลยยำหอยนางรมจัดไปหนึ่ง

และที่ร้านเนี่ยใช้หอยนังรมสดตัวใหญ่ไซส์จัมโบ
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวๆรสชาติจัดจ้านและนี่ยำฮะ

เครื่องเคียงครบชุดครับยอดกระถิ่นอ่อนต้องมา
หอมเจียวต้องมีกระเทียมหั่นแว่น
ดับคาวด้วยใบสะระแหน่โอ้และราคาน่ารักเชียว
ราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทครับ ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ร้านนี้อยู่ไหนล่ะเนี่ยอยู่บริเวณทางเข้าบ้านเอื้ออาทรท่าตูม
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าตุมอำเภอศรีมหาโพธิ

โทรสอบถามได้นะครับว่าเอ๊ะร้านคนแน่นหรือเปล่าไปยังไงนะฮะ
จดเบอร์นะคุณผู้ชมฮะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า หก ห้า สอง หก สี่ นี่พี่ผู้ชายคนนี้ฮะ ค่ะ
สั่งไปโอ้โหแล้วดูชุดพี่จีจี้เขา
พอเสิร์ฟเสร็จพี่แหงนมองหน้า เออ เออ โอ้ชามเบลเลอร์
ร้านสถานีหอยใหญ่ครับเปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าทุ่มโอ้โหเปิดยันดึกเลย
ไม่มีวันหยุดด้วยนะนี่สุดยอดฮะน่ากินจริงๆ
ค่ะจำไว้นะดอม กินหมูแรงถอย กินหอยแรงดี ครับ
โอ้ อย่าลืมไปลองนะคะ